จังหวัดลบบุรีมีเหตุยิงกันเหมือนกันนะคะ
เป็นผู้ชายสองคนขออภัยผู้ชายสามคนกับผู้หญิงหนึ่งคน
คือจะเห็นว่าเป็นกระบะตู้ทึบจอดอยู่
สักพักนึงเนี่ยผู้ชายสามคนยืนอยู่ข้างล่าง
มีผู้หญิงคนนึงขึ้นไปนั่งตรงที่คนขับ

ท้ายขาวเนี่ยผู้ชายเนี่ยไปยื้อยุดฉุดกระชากผู้หญิงที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยให้ลงมา

แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงเดินกลับไปที่รถเก๋ง
คว้าปืนมาแล้วไปเจาะยิงผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนั้น

หลายคนบอกโอ้โหชู้สาวแน่นอน

คนที่ถูกยิงเป็นคนที่เป็นเจ้าของรถส่งน้ำเป็นคนขับรถส่งน้ำ

แล้วปรากฏว่ามีไฟแนนซ์ตามมาทวงยึดรถ

ไฟแนนซ์มาสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน

เดินไปนั่งฝั่งที่นั่งคนขับ
เพราะไม่ต้องการให้คนขับรถส่งน้ำสองคนนี้ขึ้นรถเอารถไปได้

ฝั่งคนขับเขาก็ไปยื้อยุดฉุดกระชากให้ผู้หญิงคนนั้นลงจากรถ
ไม่ได้คุณจะเอารถผมไปแบบนี้ไม่ได้

เดินกลับมาที่รถคว้าปืนออกมาเลยค่ะ

นี่วิ่งแล้ววิ่งเห็นไหม
เห็นไหมเห็นเอามือวิ่งกุมหลังมาไหมคะ

เขาเลยเอามือวิ่งกุมหลังแล้ววิ่งหนีมา
ส่วนคนแถวนี้เขาวิ่งหนีเข้าร้านเข้าบ้านกันหมดนะฮะ

เจิงกันหมดเลยค่ะเพราะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะในซอยศรีสุริโยไทย๒

คนเสียชีวิตเนี่ยคือในเต้

ฟังเรื่องราวเขาบอกว่าวันนั้นน่ะโต้งกับเต้เนี่ยที่เป็นคนขับรถส่งน้ำอยู่บริษัทเดียวกัน

เขาเห็นเพื่อนจอดมีเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนคนที่สามชื่อโอเห็นเพื่อนจอดอยู่
ก็เลยจอดรถจะลงไปถามว่าเกิดอะไรมีอะไรเกิดขึ้น

ก็ปรากฏว่าเห็นว่าเต้กับโต้งกำลังเจรจาอยู่กับบริษัทไฟแนนซ์ที่จะตามมายึดรถ
เขากะว่าจะไปช่วยคุยให้
เพราะเออก็เข้าใจสถานการณ์ของเพื่อนเนาะ

แล้วพอจังหวะที่มีการยื้อยุดกันเพราะว่าไฟแนนซ์ที่เป็นผู้หญิงอะ
ขึ้นไปนั่งเพื่อที่จะไม่ให้เต้กับโต้งขับรถไปนี่แหละ

มันเลยชุลมุนกันยื้อยุดกันยื้อแย่งกัน
ไฟแนนซ์ผู้ชายก็เลยยิงเข้าไปที่หลัง
เจาะยิงทั้งโต้งกับเต้เลยแต่เต้คือคนที่โดนยิงค่ะ
ว่าผมกระชากผู้หญิงลงมา คันนี้ไม่
คือผู้หญิงมันขึ้นไปบนรถนั่งคน

แล้วผู้หญิงนั้นไม่เกี่ยวกับรถโดนยึด
ใช่ก็เขาจะไม่ให้รถไปไงจะ

คนโดนยิงก็ดึงรถผู้หญิงออก
ไอ้ผู้ชายมากับผู้หญิงก็เลยยิงเลย ใช่

จนกว่าเขาไปแล้วผมก็ออกมาเนี่ย

ก่อเหตุเสร็จปุ๊บเขาขึ้นรถขับรถออกไปเลย

นี่ค่ะนายสัญญานะคะที่เป็นไฟแนนซ์ที่เป็นคนยิงนี่แหละ
ยิงเสร็จปุ๊บขึ้นรถขับรถออกไปเลย

เขาไปที่พระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะ

ไปทำไมฮะ ไปมอบตัวที่นู่นเหรอ ไปมอบตัวค่ะ
มอบตัวที่สพพระนครศรีอยุธยาโดยบอกว่า
เขาป้องกันตัวเขาถูกรุมทำร้ายก่อนอืม
เรื่องนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ก่อนไปจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันนะ
คือแต่ว่าที่สพเมืองพระนครศรียุธยาที่ไปมอบตัวเนี่ย
สุดท้ายเขาก็ประสานสพเมืองลบบุรีเจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่นะฮะ

ใช่ค่ะทีนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปไล่ตามทีละประเด็นก่อน
ลงไปที่พื้นที่เกิดเหตุก่อนนะคะ
ไปถึงเนี่ยยังเจอรถกระบะส่งของที่เป็นรถกระบะที่ไฟแนนซ์จะมายึดอะ

กันพื้นที่ไว้ก่อนเป็นรถของกลาง ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยค่ะ
กันพื้นที่ดูร่องรอยต่าง
แล้วก็เดี๋ยวรอต้องให้ตำรวจยกรถไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นายนารากรค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของรถกระบะส่งของคันนี้ด้วย
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีผู้หญิงคนนึง
เขาบอกว่าเป็นไฟแนนซ์เขาบอกเขาเป็นไฟแนนซ์
มาพร้อมกับผู้ก่อเหตุคือในสัญญาจะมาขอยึดรถกระบะ
แต่ไม่ได้มีการแสดงตัวไม่มีแม้กระทั่งเอกสารมาขอยึดรถ

มีแค่เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในไอแพทเท่านั้น

ทางคนเจ็บก็คือโต้งแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็คือเต้
มาคุยครับเขาบอกว่าจะยึดก็ไม่ว่าแต่ช่วยเอาเอกสาร
มายืนยันพูดคุยไกล่เกลี่ยกันดีได้ไหมเพราะเขาอยู่ระหว่างการทำงาน
แค่มีเอกสารทางไอแพทใครเขาจะแหมจะไปมั่นใจได้ยังไงว่าคุณคือไฟแนนซ์ตัวจริง
แล้วคุณก็ไม่แสดงตัวอะไรเลยและอีกอย่างนี่อยู่ระหว่างทางกลางส่งน้ำอะ
ลูกค้าก็รอน้ำอยู่อะครับเออต้องขับไปส่งของอีก
ยึดแบบนี้มันก็เสียการเสียงานแต่ฝ่ายผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นไฟแนนซ์
เนี่ยก็ไม่ยอมเลยมีการยื้อยุดฉุดกระชากันขึ้น ครับ
ที่นายสัญญาจะเดินไปหยิบปืนในรถแล้วก็มายิงโต้งกับเต้

ครับก็เป็นรถหลุดจำนำก็คือเหมือนกับก็เหมือนมีหน้าเล่มเป็นถูกต้องอะผมไม่ได้เป็นรถผีอะ

ครับก็เอามาวิ่งน้ำวิ่งน้ำแข็งในลบบุรีเฉยครับ
ตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับพี่จะมีไฟแนนซ์มาขอที่รถเราแบบนี้ไหม มัน

มีไฟแนนซ์ติดต่อมาไหมว่ารถคันนี้เป็นรถของเขานะ ไม่ไม่
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ ครับ ไม่มีเลย
ก็คือจะมายึดรถใช่ ถ้าตอนนั้นเขาเอาเอกสารมา

เรื่องนี้นางเกวลินทัศนทันเนี่ยนะคะ
แม่ของผู้ตายค่ะเธอบอกโอ้โหทำใจไม่ได้เลยอะ

เธอเพิ่งผ่าตัดหัวเข่ามาก็มีลูกชายนี่แหละที่คอยดูแล

คือแม่มีลูกสามคนนะลูกชายสองลูกสาวหนึ่ง
ลูกสาวแต่งงานก็ออกเรือนไปอยู่กับสามีใช่ไหมคะ
ก็มีลูกชายเนี่ยแม่ก็อยู่กับลูกลูกก็คอยดูแลแม่
ตอนนี้ไม่มีลูกแล้วแม่ไม่รู้จะอยู่ยังไงเลย
แม่มั่นใจนะว่าลูกแม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับคนก่อเหตุแน่นอน
ไม่น่าจะรู้จักเกี่ยวข้องอะไรกันด้วยซ้ำ
แต่อยู่ลูกแม่ต้องมาถูกยิงตายแบบนี้แม่รับไม่ได้
ตำรวจทำงานให้ถึงที่สุดทีเอาความเป็นธรรมให้ลูกแม่ที
ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะไปรับศพลูกมาประกอบพิธีทางศาสนา

สพเมืองลบบุรีค่ะเรียกตัวผู้หญิง
ที่เป็นคนอ้างตัวเป็นไฟแนนซ์แล้วขึ้นไปนั่งบนรถเขาเพื่อจะยึดรถอะ อ่า
ผู้หญิงคนนี้นะคะเธอเป็นแฟนสาวของนายสัญญามือยิง
เป็นแฟนของนายสัญญาที่เป็นคนก่อเหตุ
เธอบอกว่าก็เป็นไฟแนนซ์เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
ขับรถมากับนายสัญญาครับเพราะเอิญมาเจอรถกระบะคันนี้
ขับมาเจอกันพอดี แล้วก็อ้าวนี่เป็นคันที่ต้องยึดนี่ อืม
ก็เลยลงไปขอยึดเลยบังเอิญเจอก็เลยลงไปขอยึดเลยแสดงตัว
แต่กลายเป็นว่าเธอเนี่ยถูกกลุ่มผู้ตายเข้ามาทำร้ายก่อน
นายสัญญาก็เลยต้องใช้ปืนยิงเพื่อป้องกันตัว
ยังโชว์แขนให้ดูด้วยนะคะว่าเนี่ยเป็นบาดแผลที่ถูกทำร้าย
เรื่องนี้สพเมืองลบบุรีบอกว่าก็ได้สอบปากคำไปแค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง
ยังไม่ได้สอบปากคำผู้ต้องหาก็คือนายสัญญา
เพราะเขายังไม่พร้อมให้ปากคำป่วยมีโรคประจำตัว
แต่เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งไปแล้วสามข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่า
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ อืม

เห็นบอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
ถ้าอาการดีขึ้นก็จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลต่อไป
ก็ถือว่าแจ้งข้อหานักกับมือยิงไปสามข้อหา

ใช่ไหมแล้วคุณไปไปทวงรถไปยึดรถเขาด้วยวิธีการอย่างนี้เนี่ย
มันถูกต้องตามมาตรการที่มันต้องทำแบบนั้นหรือเปล่า อืม